มากันที่จังหวัดชัยนาธนะคะผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งค่ะ
ใช้มีดเนี่ยฟันพี่เขยพี่เขยเนี่ยบาดเจ็บไปแล้วนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ต้องลงพื้นที่ไป ไปพยายามจับกลุ่มตัว ค่ะ
ในช่วงที่พยายามจะเข้าชาร์จตัวก็ต้องมีการเกลี้ยกล่อมกันเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกเครียดมากแต่เขาบอกว่าสุดท้ายมีหักมุมดูคลิปค่ะ
ยกัน ที่หน้ากู กูให้จับคนแก่สเกิดจะมาจับกูเหรอ ใจเย็นใจเย็น ไม่ได้มาจับพี่ไม่ได้มาจับ คุยกันก่อน คุยก่อนวางมีดคุยกันเถอะ วางมีดคุยกันดีๆ จะไม่ทำอะไรเลย อืมวางมีดคุยกันดี ไม่มีอะไรหรอกใช่ เออ คุยกันก่อนใช่คุยก่อน คุยกันดีๆไม่มีอะไรเลย คุยคุยคุยกันดี คุยกันเฉยๆได้ กูไม่คุยก็ไม่ อ่า
ในมือของเขาเห็นไหมเห็นเขียวไหม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องยืนอยู่ห่างบอกว่าไม่ได้มาจับกลุ่ม
แต่มากันหลายคนคือเขาบอกว่าเขาไม่ ได้ผิดอะไรจะมาจับ เขาทำไม ไม่ ได้มาจับ พี่ไม่ได้มา

กว่าจะจับตัวได้นี่นานเอาเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปนะแต่เดี๋ยวเล่าก่อน
เดี๋ยวให้ดูตอนท้ายนะว่ามันหักมุมยังไงเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพชัยนาธค่ะมาพร้อมอุปกรณ์เลยเป็นไม้งาม
เจรจาก่อนนะผู้ชายคนนี้เสื้อเขียวชื่อว่าในชัยค่ะ
อายุห้าสิบปีคลุ้มคลั่งดาท่อโวยวาย
ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงเนี่ยเขาทำร้ายพี่เขยไปแล้ว
พี่เขยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรค่ะ หลังจากนั้นตำรวจพยายามเจรจากับนายชัย
บอกว่าให้วางอาวุธคุยกันคุยกันแต่นายชัยท่าทางจะไม่ยอมค่ะ
เขียวเป็นอาวุธบางช่วงก็เดินปรีเข้ามาหาเจ้าหน้าที่
และช่วงที่พูดเนี่ยฟังได้ชัดเลยว่าไม่รู้เรื่อง
วกไปวนมาค่ะแต่ย้ำบอกว่า
มาจับทำไมไม่ได้ผิดอะไร
แล้วก็เดินผุบโผล่เข้าไปในบ้าน
ขณะที่ตำรวจเองพยายามงัดสารพัดคำพูดมาเกลี้ยกล่อม

ตอนแรกมีเขียวที่มือขวาด้านเดียว

เจ้าหน้าที่บอกต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้น

ในชัยก็ผลุบโผล่วางแผนกันสิคะ
จะเอาไม้งามเข้าไปชาร์จได้อย่างไร
ทีนี้จังหวะที่นายชัยเขาเข้าบ้านไป
เอาข้าวออกมากินทีนี้

หิวเนี่ยช่วงนี้ แหมควันกำลังร้อนเลย

ก็ต้องทำให้เชื่อใจไง เออเอากินไหมล่ะกิน

เขาบอกว่าจุดพีคอยู่ตรงที่
นายชัยกินข้าวเสร็จ
ดื่มน้ำอิ่มแล้ว ไปตำรวจ
อย่างนี้ง่ายอย่างนี้เหรอ

ไม่ต้องเกลี้ยกล่อมแล้วเนี่ยค่ะไม่ต้องจับด้วยเห็นไหมเขาเดินมาเอง

ไม่ต้องใช้ไม้งามแต่อย่างใด
ค่ะเนี่ยถือเกอร์เลยคุณตำรวจ

ในชัยขึ้นรถไปด้วยแต่โดยดีค่ะ

เอ้าเพื่อนบ้านบอกว่าในชายมีอาการป่วยทางจิตนะคะ
ต้องกินยาต่อเนื่องแต่ว่าคาดว่าเมื่อวานนี้

เอาคนในครอบครัวต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ